สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นนะคะ
ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ไทยรัฐจอบประเด็นข่าวแรกค่ะไปติดตามกันก่อน

เป็นอุบัติเหตุรถกระบะขับมาทางตรง
แล้วก็ไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ที่กำลังข้ามแยกนะคะ
เพราะว่าแยกดังกล่าวไม่มีสัญญาณไฟจราจร

ต้องวัดใจกันอยู่บ่อยครั้ง

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์

ก่อนที่รถกระบะจะพุ่งชนป้ายตรงเกาะกลางถนน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงสี่แยกเหล่านางามตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เพราะดีที่คนขับขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นชายสูงวัยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ชาวบ้านระแวกนี้ระบุว่าแยกดังกล่าวเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง
เพราะไม่มีสัญญาณไฟจราจรทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องวัดใจกัน
จนเกิดอุบัติเหตุขึ้นเคยร้องเรียนขอติดตั้งไฟสัญญาณจราจร
แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม้ครั้งนี้คนขับขี่รถจักรยานยนต์อาจได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก
แต่ชาวบ้านเชื่อว่าหากไม่เร่งติดตั้งสัญญาณไฟจราจรอาจเกิดความสูญเสียขึ้นมากกว่านี้
บนถนนสายเอเชียในพื้นที่บ้านควนลำพู หมู่ สาม ตำบลพริก อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่เกิดเหตุพบนายสิริชัยไกรนาราอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
และนางเหมไกรนาราอายุ หกสิบเจ็ด ปีเสียชีวิตอยู่กลางถนน

ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถบรรทุกหกล้อจอดอยู่ในสภาพด้านหน้ามีร่องรอยถูกชน

สอบสวนคนขับรถบรรทุกทราบว่ากำลังขับรถบรรทุกพระพุทธรูปทองเหลืองที่ชา
ล้อมใหม่ที่โรงหลอมในกรุงเทพ

รถจักรยานยนต์ตัดหน้ากระทันหันทำให้เบรกไม่ทัน

ทำให้รถจักรยานยนต์และผู้เสียชีวิต
กระเด็นไปไกลกว่า สามสิบ เมตร

เกิดดูปฏิเหตุรถกระบะบรรทุกขนุนมาเต็มคัน
ชนท้ายรถบรรทุกหกล้อบนสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้า
ในพื้นที่ตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
ปติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้คนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บหน้าผากแตกจากแรงกระแทก
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะบรรทุกขนุนน้ำหนักสามตัน
มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อไปส่งที่จังหวัดนครราชศรีมา
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางขึ้นสะพาน
รถบรรทุกหกล้อชะลอทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนท้ายเต็มแรง
ตำรวจเตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง